พูดถึงเรื่องของพี่เตี้ยมชกันหน่อยนะครับ
ในที่สุดเราก็รู้ผลชนะสูตรแล้วนะครับ
พี่เตี้ยมช ร่างกายถูกกระแทกอย่างแรงนะครับ
ขาหลังช่วงล่างของลำตัวมีการฉีกขาด
แล้วก็กระเพาะปัสสาวะก็มีการฉีกขาดนะครับ
แล้วก็กระโหลกส่วนท้ายแตกด้วยนะฮะ
ก็ต้องดูว่าถูกรถชนเป็นรถเล็กรถใหญ่อย่างไรนะครับ
แต่ท้ายที่สุดแล้วผลชนะสูตรออกมานะครับ
อีกอย่างที่น่าสนใจคือในกระเพาะปัสสาวะของพี่เตี้ยเนี่ย
พบไม้เสียบลูกชิ้น
เขาบอกว่าดังนั้นใครที่เลี้ยงสุนัขเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับ
เวลาที่จะให้มันกินอะไรโดยเฉพาะลูกชิ้น
บางคน ป้อนเป็นทั้งไม้เลยแบบนี้ ที่คาไม้เสียบอยู่
ไก่เสียบไม้โยนให้สุนัขกินไม่ได้นะครับ

จะได้มีการบริจาคโครงกระดูกของพี่เตี้ย
ให้ทางคณะสัตวแพทย์เอาไปทำโมเดลหรือเอาไปทำหุ่น
กลายเป็นประเด็นนะครับ
เรามาพูดถึงเรื่องของการชนะสูตร
แล้วก็การแสดงความคิดความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
ภายหลังจากแอดมินเพจเตี้ยมชนะครับ
ออกมาโพสต์ข้อความแจ้งลูกเพจเตี้ยมช.
ก็แจ้งผ่านแฟนคลับที่ติดตามเพจกว่า สองแสนคนนะครับ
ว่าทางเพจจะทำรูปปั้นเตี้ยมช.
เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของสุนัขชุมชน
เอาไว้ที่ภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์
หลังจากที่เตี้ยมชถูกรถชนตาย
ซึ่งสมาชิกลูกเพจมีทั้งเห็นด้วยก็มี

เพราะบางคนบอกรักแล้วก็ผูกพันกับพี่เตี้ยมชเหลือเกินนะฮะ
แต่บางคนก็ไม่เห็นด้วยนะครับ
ด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์อาคมตันตระกูล
ผู้อำนวยการศูนย์นักศึกษาเก่าสัมพันธ์มชเปิดเผยนะครับว่า
ในความคิดความเห็นส่วนตัวผมก็ไม่เห็นด้วย
ที่จะมีการประดมเงินนำบริจาคนะฮะ
ที่จะมาสร้างรูปปั้นสุนัขภายในมหาวิทยาลัยนะครับ
เนื่องจากที่นี่เป็นสถานที่ราชการ
คือการก่อสร้างอะไรต้องผ่านความเห็นชอบจากสภามหาวิทยาลัยเท่านั้น
ขนาดรูปตั้งรูปปั้นของผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เรายังไม่มีเลยนี่จะมีการสร้างรูปปั้นสุนัข
ส่วนตัวผมเองนะฮะก็ไม่เห็นว่าไม่เหมาะสมอันนี้เป็นความคิดเห็นของ
ผอศูนย์นักศึกษาเก่าสัมพันธ์มชเขานะครับ ขณะที่ทางศูนย์
ชนะสูตรโรคสัตว์โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ออกชี้แจงผลการชนะสูตร
ของเตี้ยมชนะครับบอกว่ามันตายจากการถูกกระแทก
อย่างรุนแรงบริเวณขาหลังแล้วก็ช่วงล่างของลำตัว นอกจากนี้
ก็ยังพบ ร่องรอยการฉีกขาดของกระเพาะปัสสาวะอีกด้วยนะครับ แล้วก็
ช่วงบ่ายวันนี้นะครับนักศึกษาอาจารย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วก็
แฟนคลับเตี้ยมชได้นิมนต์พระสงฆ์สี่รูปไปทำพิธี
ถอนดวงวิญญาณตามความเชื่อของคนล้านนาในจุดที่พบซากของเตี้ยมช.
ด้วยนะฮะอันนี้เป็นการทำพิธีเมื่อวานนะครับแล้วก็ผมเข้าไปดูใน
เพจ เตี้ยมชนะฮะวันนี้ก็มีความคืบหน้านะครับในการที่ ได้ชี้แจงถึงสาเหตุ
การตายของเตี้ยมชนะครับก็เอาเรื่องของทั้งผลชนะสูตรแล้วก็
บันทึกข้อความของตำรวจเนี่ยมาเปิดเผยนะครับแล้วก็รวมถึงประกาศ
จากคณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ชี้แจงสาเหตุการตายของมันด้วยนะฮะ
ก็เรื่องที่ถกเถียงกันอยู่ว่าจะมีการสร้างโมเดลสร้างรูปปั้นหรือเปล่า
นั้นก็ต้องรอการแสดงความคิดเห็นกันเข้าไปอยู่นะฮะ ใช่ค่ะ